ตัดให้ขาดเลยชับ พี่เจมส์เหรอ?

ต้องบอกว่าพี่เจเน็ตเขียวนี่แกยืนหนึ่งเลยคุณผู้ชมนะคะ

นะคุณผู้ชมแล้วคือตั้งแต่นั้นคือแกเปลี่ยนเยอะมากเนี่ยคุณผู้ชม
ดัดหยิกเป็นลอนเลยค่ะคือนึกสนุกขึ้นมาก็ลุกขึ้นมาใส่วิกค่ะคุณผู้ชม
เป็นสาวผมบอลไปเลยเรียกว่าเนี่ยแหละค่ะหลากหลายคาแรคเตอร์
ล่าสุดพี่เจเน็ตบอกเราก่อนใครเลยเพราะไม่มีใครไปถามแล้วถาม
พี่เจเน็ตจะปิดกล้องละครเรื่องใหม่เนี่ยจะเปลี่ยนลุงเปลี่ยนลุคหรือเปล่า
บอกว่าพี่เตรียมแล้วนะจ๊ะตัดให้ขาดไปเลยอุ๊ยพี่อะไรตัดเหรอ
ตัดผมพี่อยากตัดผมซอยสั้นทัดหูสามีบอกว่าเธอจะสวยมาก
เหมือนฮันเบอร์รี่ไง โอ้ยนักแสดงเมืองนอกก็เหรอ
เหมือนสาวผิวสีฮอลลีวูดคนนี้ ดีนะที่บอกดิฉันงงอยู่ว่าใคร
นี่คนนี้เลยฮาริเบอรี่พี่แจ๊คสามีเขาบอกว่ามันเลิศ
เอาไปฟังพี่เจเน็ตเลยค่ะ เออเหมือนอยู่
ใช่ค่ะ เปลี่ยนทรงเพราะว่าจะโกกง่ายดี ทำไมอะพี่
พี่ไม่ได้ผม คือไม่ได้สั้นแบบนานแล้ว ขาวแล้วอะ ไม่ได้สั้นนานแล้วค่ะ
กี่ปีแล้วพี่ ก็หลายปีนะห้าปีห้าปีแล้วค่ะห้าปีแล้ว
มีทรงไหนที่อยู่ในใจบ้างคะ สตอมเลยสตอมสตอม
แล้วก็สีสีนิดนึง อ่า เป็นมนุษย์มนุษย์สีสีนิดนึงกัด
จะได้เป็นแบบออกแบบนิโกรนิโกรแบบฮาลิเบอรี่
นะฮัล ลี่เบอร์รี่ เอ อ ค่ะ อืม นี่ไง จ้า นางเอกศูนย์ ศูนย์เจ็ดไงเออเป็น นางเอกผิวสีคนแรกของศูนย์ศูนย์เจ็ดใช่ค่ะ